วันนี้วันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติค่ะแม่เสืออย่างดิฉันเนี่ยก็เลยมาส่งลูกนะคะ
ทำกิจกรรมรอบกองไฟอุ้ยลูกไฟก็ร้อนเหลือเกินระวังกันด้วยนะคะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
ช่วงนี้ฝนก็ค่อนข้างแปรปรวนพื้นที่ที่เคยตกอย่างภาคใต้ก็เบาลง
พื้นที่ที่เคยร้อนอย่างภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานก็ดูเหมือนกับว่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ
เป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมณเวลานี้นะคะ
กลุ่มเมฆยังคงปกคลุมตอนบนของประเทศไทยนะคะก็คือแนวของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคกลางแล้วก็รวมถึงภาคเหนือโดยเฉพาะฝั่งตะวันตกของประเทศที่ติดกับเมียนมา
ก็จะค่อนข้างมีฝนชุกหน่อยเพราะว่ามีแนวเขาเนี่ยคอยรับฝนอยู่นะคะ
ส่วนเรื่องของแผนที่อากาศเราดูตรงนี้จะได้เป็นข้อมูลและหาความเชื่อมโยงกัน
ความร้อนก็คือสัญลักษณ์รูปตัวแอลตอนนี้อยู่บริเวณเวียดนามแล้วก็ทะเลจีนใต้ตอนบนนะคะ
ก็ทำให้บริเวณดังกล่าวร้อนแล้วก็อิทธิพลถึงบ้านเราด้วยเหมือนกัน
เมื่อมีหย่อมความร้อนแน่นอนค่ะคุณผู้ชมโอกาสที่จะมีฝนก็ตามมาเช่นกัน
จึงทำให้ช่วงนี้ภาคเหนือภาคอีสานนั้นมีฝนมากหน่อยนะคะ
และโดยมากแล้วฝนจะตกในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะคุณผู้ชม
ช่วงเวลาไหนพื้นที่ใดที่จะมีฝนถ้าดูจากโมเดลเช้าเช้าแบบนี้
นี่คือเวลาประมาณเช้านี้เลยนะคะเจ็ดแปดโมงเช้า
ฝนยังตกแนวขอบของประเทศคือด้านตะวันตกไล่มาตั้งแต่เชียงราย
เชียงใหม่แม่ห้องศรลงมากาญจนบุรีจนไปถึงภาคใต้ที่จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสเลยค่ะ
ส่วนช่วงบ่ายมาแล้วนี่สักบ่ายสาม
กรุงเทพมหานครอาจจะครึ้มหน่อย
แล้วก็ขึ้นไปถึงภาคเหนือรวมถึงภาคอีสานด้วย
แต่จะเป็นลักษณะตกกระจายตกหนักเป็นแห่งบางจังหวัดนะคะ
ส่วนช่วงข้ามแถวบึงกาลสกลนครก็ยังคงฝนตก
แต่กลางวันสิคะเรียกได้ว่าร้อนเลยทีเดียว
กลางวันเป็นช่วงเวลาสะสมความร้อนจึงทำให้ตอนค่ำตอนเย็นนั้นฝนตกนั่นเองนะคะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานี่คุณผู้ชมค่ะ
อาจจะทำให้บางจังหวัดได้รับฝนไม่ทั่วถึง
อย่างอีสานบ้านเราเนี่ยนะคะก็เดือดร้อนเหมือนกัน
เพราะว่านอกจากคลื่นแล้วเนี่ยช่วงนี้คลื่นไม่สูงนะคะคุณผู้ชม
จากคลื่นนี่แล้วที่ตอนนี้ลดลงน้ำค่ะน้ำก็ลดเหมือนกัน
นี่คือสภาพที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะฝนตกลงมาน้อย
เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาอันนี้คือข้อมูลในพื้นที่นะคะ
ทำให้ไม่มีน้ำเพียงพอในการหล่อเลี้ยงต้นข้าว
ช่วงนี้ต้นฤดูไงต้องอาศัยน้ำเยอะแต่ว่าพอเป็นแบบนี้
นาข้าวหลายแปลงแห้งเหี่ยวยืนต้นตายค่ะ
ชาวบ้านนาดีตำบลดอนยาวใหญ่อำเภอโนนแดง
บอกว่านี่หวานข้าวไปแล้วสามรอบแต่ก็มาเจอฝนทิ้งช่วงทั้งสามรอบค่ะ
ชาวบ้านกุมขมับโอ้โหพันธุ์ข้าวที่เก็บไว้ในยุ้งเนี่ยจะหมดแล้วด้วย
ก็อยากจะวิงวอนขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยเหลือชาวนาด้วยนะคะ
ที่เขาต้องประสบปัญหากับฝนในช่วงนี้
โดยเฉพาะปัญหาเมล็ดพันธุ์ข้าวและปัญหาเรื่องน้ำที่จะทำนานั่นเองนะคะ
แต่ว่านักวิชาการกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าเดี๋ยวระยะนี้จากวันที่สี่เป็นต้นไป
ฝนจะมาหาพื้นที่สำรองน้ำเอาไว้ใช้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสถานการณ์โควิดนั้นพ่นพิษไปทุกหย่อมย่าเลยนะคะ
โดยเฉพาะร้านอาหารหลายคนเครียดแต่อย่าบอกว่าอย่าเพิ่งท้อนะคะ
หากคิดการใหญ่ไปไม่รอดลองมาคิดอะไรเล็กดูบ้างไหมคะ
อย่างนี้ค่ะการขายปิ้งย่างสตรีทฟู้ดที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ร้านนี้เลยลูกชิ้นปิ้งทำกันแบบชิวง่ายแต่พูดถึงรายได้โอ้
ไม่ชิวเลยค่ะคุณผู้ชมร้านนี้คือร้านพี่วันดีค่ะ
เปิดขายริมถนนใกล้ตลาดสี่มุมเมนข้างวัดบางสะเก้า
เรียกว่าย่างกันวันละสามชั่วโมงบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น
แต่ว่ากวาดรายได้ถึงวันละ ห้าพัน บาททีเดียว
ลับนอกจากปิ้งย่างกันสดร้อนแล้วน้ำจิ้มนี่แหละค่ะคือ
ตัวชูโรงเลยทีเดียวเปรี้ยวหวานนำนะคะแล้วก็เผ็ดตาม
โอ้โหแบบนี้นะคะคนรับประทานก็อิ่มท้องอร่อยนะคะ
คนขายก็อิ่มใจแล้วล่ะค่ะเอามาฝากกันยามเช้าแบบนี้
คุณผู้ชมมีความสุขแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะไปต่อสู้
กับทั้งสภาพอากาศแล้วก็โรคภัยต่างด้วยนะคะ

แล้วก็เฝ้าระวังเรื่องของสุขภาพกัน

นึกถึงตอนแต่งชุดลูกเสือนะ

จ้ะเข็มขัดเนี่ยนะไม่เงาเนี่ยนะ